ขับรถเก๋งหรู พุ่งชน พุ่งชนรถบัสพุ่งชนกลางคัน ค่ะ
เหมือนรถมันจะขาดเป็นสองท่อนอะ นั่นน่ะ โอ้โห เกือบขาดจริงนั่น โอ้ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุวรรณสอนสามสิบสามนะครับทางแยกบ้านโคกหอมกบินบุรีมุ่งหน้า
แยกสามทหารหมู่สิบสองตะบนเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
พุ่งชนจะทะลุอยู่แล้วกลางลำอยู่แล้วส่วนคนขับอายุสิบแปดปี
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครติดอยู่ในรถครับ
กู้ภัยก็เร่งช่วยเหลือนำตัวออกจากซากรถออกมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะ
ทำให้คนที่เขาพบเขาเห็นเหตุการณ์นะครับจากสภาพรถที่เสียหายเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมคือไม่ได้อยากให้เขาตายแต่ทุกคนตกตะลึง
รอดตายราวปฏิหารเพราะว่าคุณผู้ชมครับสภาพรถเนี่ยมันไม่ดีเลย
ก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับที่โรงพยาบาลกบินบุรีครับ
เหตุเกิดทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้เองคนขับรถบัสเล่าบอกว่า
ผมเนี่ยกำลังจะไปส่งพนักงานกลับที่พักหลังจากคือโรงงานเนี่ย
เลิกแล้วก็ไปรับคนงานมา กำลังจะข้ามสี่แยกครับพี่
จู่รถเก๋งนะครับพุ่งมาชนกลางคันรถบัสเลย
ด้วยความแรงเนี่ยทำให้รถเก๋งนะครับพุ่งทะลุรถบัสออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มอเตอร์ไซค์บนรถบัตรอะไรมอเตอร์ไซค์บนรถบัตร
คือรถบัสเนี่ยด้านล่างเขาใส่ของได้ใช่ไหม
คือพี่คนขับเนี่ยก็เอามอเตอร์ไซค์ใส่เอาไว้
เพื่อที่จะพอส่งคนงานเสร็จปั๊บเอารถรถบัสเก็บจะขับจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไง
ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ก็พังไปด้วยครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ
หลุดกระเด็นออกมาแล้วสำหรับที่เกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ
เพราะว่าถนนมันมืดไฟทางก็ไม่มีและที่สำคัญคือ
ก็ไม่มีใครมาแก้ไขให้มันสว่างครับพี่เขาบอกครับ ครับ